เราต้องนำเสนอข่าวแบบนี้บ่อยค่ะคุณผู้ชม
เจ้าของห้องเช่าที่พัทยาถูกหลอกอีกแล้ว
จะไปซื้อหน้ากากอนามัยส่งให้เจ้านายที่จีน
แต่ปรากฏว่าหน้ากากที่ได้เนี่ยมันทั้งเหม็นมันทั้งขึ้นรา
แล้วมูลค่าความเสียหายกว่าล้านบาทนะ
ดูสภาพกันหน่อยค่ะนี่แหละค่ะ
หน้ากากอนามัยไร้คุณภาพไร้ประสิทธิภาพโอ้โห
คุณดูก็รู้ว่าเป็นสินค้ามือสองไหม
ผู้เสียหายก็คือนายอาเต๋อแทร่ว่างนะคะ

เป็นเจ้าของธุรกิจห้องเช่าที่พัทยา
มาร้องเรียนต่อสื่อมวลชนบอกว่าถูก
นายหน้าหลอกขายหน้ากากอนามัยกว่าแสนชิ้นหน้ากากทั้งหมด
เหม็นทั้งขึ้นราเขาเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้
เจ้านายที่อยู่ประเทศจีนต้องการซื้อหน้ากากอนามัยไปบริจาคที่จีน
ก็เลยไหว้วานให้เขาช่วยหาซื้อในประเทศไทยให้หน่อย
พอดีตัวเขาเองไปรู้จักกับผู้ชายที่ชื่อว่านายเสี่ยวกวาง
นายเสี่ยวกวางเนี่ย พาไปติดต่อซื้อหน้ากาก
นัดเจอกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านดอนเมืองกรุงเทพ
ตอนแรกเนี่ยตัวอย่างที่เอามาให้ดูเนี่ยโอ้
ดูดีเชียเป็นหน้ากากอนามัยคุณภาพดี
แต่พอขอตรวจสอบดูทั้งหมดคือตัวอย่างมันก็ดีหรอก
ปรากฏว่านายหน้าบ่ายเบี่ยงไม่ยอมให้ดูค่ะบอกว่าต้องโอนเงินมาก่อน
ตัวเขาก็เลยโอนเงินไปสองครั้งรวมเป็นเงินหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นห้าพันบาท
พอโอนแล้วปุ๊บนัดเจอกันเลยแถวดอนเมืองค่ะ
ฝ่ายนายหน้าก็ขนมาเป็นรถกระบะเลยนะ ให้ดูเฉพาะตัวอย่าง
แต่ไม่ให้ดูทั้งหมดพอโอนเงินเสร็จปุ๊บ
นายหน้ารับเงินปั๊บแยกย้ายค่ะตัวเขาก็เลยเดินไปดูสินค้าที่รถกระบะ
พอไปตรวจสอบเท่านั้นแหละค่ะน้ำตาตกเลยเพราะว่าทั้งหมดเนี่ย
มันเป็นหน้ากากที่ไม่มีคุณภาพก็เลยประสานจะคืนของ
แต่ว่าฝ่ายคนขายไม่ยอมค่ะมีหนำซ้ำยังบอกด้วยนะ
ถ้าอยากได้เงินคืนไปแจ้งความเอาเองเขาตัดสินใจไปแจ้งความที่สอนอดอนเมือง
วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพร้อมนำหลักฐานไปให้ตำรวจดูด้วยนะคะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้รับแจ้งความแล้วให้ขนหน้ากากเนี่ย
กลับมาไว้ที่บ้านหลังจากนั้นตอนนี้คุณ
ตั้งแต่เจ็ดกุมภาใช่ไหมแจ้งความไปผ่านไปแล้วหนึ่งเดือน
ไม่มีความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้นตำรวจในท้องที่สนดอนเมืองฝากด้วยนะคะ ค่ะ